ขวัญคุณก๊อฟสองคนตาดีกันหรือเปล่า?

ถ้าตาดีเนี่ยช่วยมาส่องข่าวนี้กันหน่อยสิ
ว่าไอ้ที่มันลอยอยู่ในคลองสามเศษเนี่ยตัวไร่อะ
มันตัวอะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลยค่ะ

บอกปลาตัวใหญ่มีคลีบโผล่ด้วย
คุณขวัญ คุณขวัญอย่ายอมค่ะตัวอะไรฮะ เหมือนมีแบบ
มันก็ไม่มันไม่ใช่ขี้มันแข็งอะไรอย่างนั้น

ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเหมือนปลาตัวใหญ่

จินตนาการไปนะไอ้ที่โผล่มาน่ะมันเป็นคลีบ

มีใครรู้ไหมครับว่านี่คือตัวอะไร
เป็นคนหรือเป็นปลาหรือตัวอะไรบอกผมที

อย่างกับมันแบบชิวเลยไหว้เร็วพอสมควร
ขณะเดินทางกลับบ้านมองไม่ชัด
พยายามซูมกล้องแล้วมันอยู่ไกลมาก
ลักษณะคล้ายปลาตัวใหญ่กำลังไหว้แหวกมาเลย
แล้วก็มีท่ออากาศโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ

เขาก็เลยถ่ายคลิปไปส่งให้แฟนช่วยดูหน่อย
หลายคนคอมเมนต์แซวโตโน่เปล่า
โตโน่อยู่แม่น้ำโขงไม่ใช่ที่นี่นะฮะ
บางคนมาแซวบอกว่าปลาดุกแหละปลาตะเพียนปลาสวายตัวใหญ่หรือเปล่า
บางคนบอกว่าอันนี้ดิฉันชอบมาก
ดูไม่ออกอะแต่ขอสาธุเก้าเก้าไว้ก่อนได้ป่ะ

แต่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมมีคนเข้ามาเฉลยนะ
ว่าที่แท้จริงแล้วคุณก๊อฟฟังดี
มันไม่ใช่ปลาตัวใหญ่มันคือไม้เสียบปาก

สติกอ่า คุณขวัญถูก เห็นไหมดิฉันตาดีจริงๆดิฉันคิดอยู่แล้ว

คิดอยู่แล้วก็มันเป็นแท่งแข็งๆแล้ว มันจะเป็นขี้ตานี่ไง

มันไม่ได้ลอยมาแบบทวนน้ำมา
พลาสติกมันอยู่นิ่งนะคุณสังเกตดี
แต่น้ำมันมีจังหวะของมันอยู่ใต้น้ำ
มันมีคลื่นไงมันมีคลื่นใต้น้ำ
มันไหลทวนมาก็เลยเหมือนมันเคลื่อนที่ แบบซ้ายทีขวาทีมันเหมือนแบบแหวกว่ายอยู่ เจ้าของคลิป
ก็เลยกลับไปดูอีกครั้งว่าอ๋อมันเป็นปลาอะไรปลาสายพันธุ์พ
สาธุเก้าเก้าไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันคือถุงพลาสติก
สาธุใครดี